มาดูความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตคุณแตงโมนิดากันหน่อย
สุดท้ายแล้วคุณแม่ก็ไปยื่นถอนฟ้องคดีฆาตกรรมต่อสาร
ส่วนศาลเองก็มีการเลื่อนนัดฟังคำตัดสินเป็น
เป็นวันที่ สาม สิงหาคมนี้สำหรับ หก คนบนเรือนะครับ

เมื่อวานนี้วันที่เจ็ดเดือนเจ็ดที่สำนักงานอายการจังหวัดนนทบุรี
เริ่มด้วยผู้ต้องหาทั้งหกคนในคดีนี้
ประกอบไปด้วยนายปอหรือว่านายตานุพัฒน์เลิศทวีวิทย์โรเบิร์ต
หรือว่าภัยบูลตรีกาญจนานันท์จ๊อบนิทัศน์กิรติสุทธิสาธรแซนวิสาพัฒน์โนไมรัตน์กติกนะฮะอิสรินจุธาสุขสวัสดิ์แล้วก็เอ็มหรือว่าพีมธรรมทีมรศรี
ก็ทยอยเดินทางไปรายงานตัวตามคำสั่งของพนักงานอายการนนทบุรีครับ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับมีการออกคำสั่งเลื่อนฟังคำสั่งมาแล้วสองครั้ง
ครั้งแรกคือ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม โดยให้เหตุผลว่าอธิบดีอัยการภาคหนึ่งยังพิจารณาสำนวนไม่เสร็จ
ครั้งที่สองก็เป็นวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนเนื่องจากว่าพนักงานสอบสวนส่งสำนวนให้สอบสวนเพิ่มเติมกลับคืนมา
ระยะกระชั้นชิดทำให้อัยการเนี่ยพิจารณาไม่ทันก่อนที่จะนัดใหม่เมื่อวานวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดนะครับ
โดยผู้ต้องหาทั้งหกคนครับใช้เวลาเดินทางไปพบอายการประมาณสามสิบนาทีจากนั้นทั้งหมดก็ออกมา
แม่สีหน้าสีตาค่อนข้างจะเคร่งเครียดครับเนื่องจากอัยการเลื่อนนัดฟังคำสั่งฟ้องออกไปอีกเป็นครั้งที่สาม
เดี๋ยวเจอกันใหม่ สาม สิงหาคมตอน สิบ โมง เหตุผลก็คือว่ายังไม่ได้รับสำนวนจากอัยการภาคหนึ่ง
เพราะมีขั้นตอนบางอย่างไปติดไปขัดในระบบราชการซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับ
หลังจากที่พบอัยการแล้วครับกระติกอดีตผู้จัดการส่วนตัวคุณแตงโมออกมาเปิดใจกับสื่อเลยพูดตรงๆนะฮะ
อยากเป็นจำเลยจะได้ไปสู้นะฮะสู้คดีในชั้นศาลซึ่งการเลื่อนนัดฟังคำสั่งฟ้องไปเรื่อยๆเนี่ย
อาจจะไม่เป็นธรรมแก่ผู้ถูกกล่าวหาเพราะอะไรเพราะส่งผลถึงการฟ้องกลับนะฮะ
เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมก็ต้องล่าช้าออกไปอีกนะครับ
ขณะที่แซนล่ะแซนคือหนึ่งในผู้ต้องหาบอกว่าโอ้โหคดีนี้นะ
ตำรวจรวบรวมข้อมูลในโทรศัพท์มือถือเป็นวัตถุพยานตั้งแต่แรกไปแล้วเนี่ย
และตอนนี้มันมีเรื่องส่วนตัวเขาบอกว่าเบื่อจังเลย
รู้สึกเบื่อกับการที่ถูกขุดคุยซ้ำซากไม่จบไม่สิ้น
อยากให้ตำรวจดำเนินการไปตามหลักการและเหตุผลไม่ใช่ตามกระแสสังคมครับ
ก็อยากเป็นจำเลยแล้วค่ะจะได้ไปต่อสู้คดีค่ะ
เขาเรียกอะไรอะโดนเรียกสอบโดนเรียกนู่นเรียกนี่เหมือนเราก็ต้องให้ความร่วมมือ
พอไม่ให้ความร่วมมือเราก็โดนแจ้งข้อเก่าหามาอีกอะไรอย่างเงี้ย ฉันว่าเขาน่าจะไม่ค่อยมี
เขาอะค่ะเขาควรจะหยุดได้แล้วค่ะแล้วก็ถ้าเขาหาทางลงไม่ได้
ก็แค่ขอโทษเป็นตัวอย่างที่ดีให้เยาวชนคนรุ่นหลัง
ว่าอย่างน้อยทำผิดแล้วขอโทษเป็นนะคะ
เพราะอยู่มาก็นานแล้วอะค่ะพวกเราสามัคคีแล้วก็
ก็ไม่ได้ทำอะไรผิดอะเนาะก็ตามนั้นเลยค่ะ
รบกวน ใช้สิทธิ์ที่ที่มีนะใช้สิทธิ์ที่มี ขอความยุติธรรมให้กับพวกเราด้วยนะคะ
คุณแซนเขาพูดถึงใครคุณผู้ชมนอกจากให้สัมภาษณ์แล้ว

ถ้าคิดว่าแน่ก็แถต่อไป หลักฐานทิพย์ก็ต้องเก็บไว้โชว์ที่เมืองทิพย์สินะ นี่ อุ๊ย
เขาพูดถึงใคร เขาส่งสารนี้ไปถึงใคร
นั่นแหละครับคุณผู้ชมนี่ภาพนี้นะครับ
มาดูฝากฝั่งการฟ้องตรงต่อสารจังหวัดนนทบุรีที่นายอัจฉริยะ
เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยากรรม
ยื่นฟ้องผู้ต้องหาบนเรือในความผิดคดีอาญารวมแปดมาตรา
เป็นคดีฆาตกรรมทั้งสิ้นแต่ว่าล่าสุดนะฮะ
คุณแม่คุณแตงโมนะฮะคุณแม่พานิดานะครับ
ยื่นถอนฟ้องแล้วนะครับออกจากศาลจังหวัดนนทบุรีนะครับ
นายอาจริยะบอกว่าคดีนี้ถือว่าหมดหน้าที่ผมแล้ว
ทุ่มเทช่วยเหลืออย่างถึงที่สุดแล้ว
จากนี้ไปก็คงเดินหน้าช่วยเหลือเหยื่อ
ผู้เสียหายในคดีอาชญากรรมอื่นต่อไปนะครับ
เดี๋ยวจับตาในวันที่ สาม สิงหาคมนี้
กับการนัดฟังคำตัดสินของศาลกับผู้ต้องหาทั้งหกคนนะครับ